ดราม่าของรายการช่องส่องผีที่เกิดขึ้นกับสามพิธีกรที่ทำหน้าที่นะฮะ
ก็เมื่อวานนี้เวลาบ่ายสองโมง
เขาก็เดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมาไปทำพิธีบวงสวง
ถวายเครื่องเส้นไหว้แล้วก็ขอขมาย่าโมกับย่าบุญเหลือตามสัญญาครับ
แล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการในพื้นที่เอง
ก็ไปดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ที่ถูกต้องด้วยนะฮะกรณีที่เกิดขึ้นนั้น
กับรายการช่องส่องผีที่ไปถ่ายทำรายการที่วัดสารลอยนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่อาจารย์เรนนี่
นิมิตเห็นแล้วก็พูดออกมาเป็นการกล่าวลบหลู่ครอบครัวของเท้าสุรนารี
หรือว่าย่าโมกับย่าบุญเหลือนะฮะก็สร้างความไม่พอใจให้กับพี่น้องชาวโคราช
เป็นอย่างมากรวมทั้งคนที่เคารพสัทธาย่าโมด้วยนะฮะแล้วก็ได้รวมตัวกันไปแจ้ง
ความดำเนินคดีกับผู้ดำเนินรายการช่องส่องผีและเรียกร้องให้ทั้งหมดนั้นเดินทางมากราบขอขมาย่าโมและย่าบุญเหลือที่จังหวัดนครราชสีมานะตามภาพเลยครับเมื่อวานนี้บ่ายสองโมงครับที่จุดแรกคือวัดสาลาลอย นะฮะ
ทางด้านของคุณบ๊วยเชษฐวุฒิพร้อมด้วยนางสาวสุรประภาหรือว่าอาจารย์เรนนี่
แล้วก็นายสารวุฒิหรือว่าเจมส์นะฮะก็เป็นทั้งสามพิธีกรนะฮะ
ของรายการช่องส่องผีพร้อมกับทีมงานของช่องส่องผีกว่าสิบคน
ก็ได้ไปประกอบพิธีบวงสวงขอขมาย่าโมกับย่าบุญเหลือที่บริเวณหน้าเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุนะครับ
ด้วยความตื่นเต้นหรือว่าอาจจะประมาทอย่างไรก็ไม่ทราบครับ
ในช่วงของการกล่าวคำขอขมาลาโทษนะอาจารย์เรนนี่เองก็พยายามพูดภาษาถิ่นนะ
พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะฮะแล้วก็จะอ่านแบบผิดผิดถูกถูกนะฮะแน่นอนนะครับ
มีจังหวะหนึ่งที่อ่านชื่อจังหวัดผิดจากนครราชศรีมาเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนในพื้นที่ก็มีการโหขึ้นมาตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
อาจารย์เดนี่ก็พูดสวนกลับไปว่าหนูตั้งใจมากแล้วนะคะไปฟังเสียงช่วงนี้นะครับ
นี่แหละครับก็เป็นจังหวะนี้เลย
จากนั้นเนี่ยทั้งหมดก็เดินทางต่อไปยังอนุสวรีเท้าสุรนารี
ไปร่วมกันประกอบพิธีขอเข้ามาลาโทษต่อย่าโมและย่าบุญเหลือครับ
แล้วก็ขอเข้ามาขอโทษกับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะครับ
ข้าพเจ้า เหล่าพิธี
คนทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่ดวงทิพย์ของท่านสาม ขอให้ท่านได้โปรดอดโทษ

ให้แก่ลูกหลานและ
ทีมงาน ณ บัดนี้ด้วยเทอญ
คำกล่าวขอเข้ามาทั้งหมดท่านผู้ว่าเองก็ได้ดูก่อนแล้วด้วย
เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะฮะแล้วก็ให้
ทั้งสามท่านนั้นอ่านได้ตามนี้
แทบเท้าอนุสวรีเท้าสุรนารี

หลังจากนั้นคุณบ๊วยก็มีการออกมากล่าวขอโทษพี่น้องชาว
แล้วก็ขอบคุณนายวิเชียรจันทรโนไทยนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็แจ้งว่าทางรายการช่องส่องผีมีความตั้งใจ
เพื่อใช้ในการตรวจสอบรักษาคนที่ติดโควิดสิบเก้า

ครอบครัวของรายการช่องส่องผีทั่วประเทศด้วย
ที่ให้เราเป็นสะพานบุญในการมอบ
ห้องดังกล่าวมูลค่าประมาณสักหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาท
ให้กับโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วขอตั้งชื่อห้องนี้ว่า
ห้องย่าโมและห้องย่าบุญเหลือครับ
หลังจากที่คุณบ๊วยกล่าวกับลูกหลานของย่าโมเสร็จนะฮะก็มีกลุ่มราชการบำนาน
นำโดยนายธีรพลฤทธิพรพงศ์นะฮะตัวแทนลูกหลานย่าโมย่าบุญเหลือประมาณสักสามคน
แหวกวงล้อมของตำรวจแล้วก็กาดของช่องส่องผีเข้าไปประชิดตัว
พร้อมทั้งก็มีกลุ่มลูกหลานย่าโมพยายามกรูเข้าไปหาคุณบ๊วยด้วย
แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีการตอบคุณบ๊วยไม่ตอบแหวกฝูงชนขึ้นรถตู้แล้วออกไปทันทีนะฮะ
ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงนี้เล็กน้อย ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
หวังว่าชาวนครราชสีมาจะให้อภัยนะคะสำหรับทีมงาน
แล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญของทีมงานแล้วก็ทุกคนที่ทำรายการแบบนี้ด้วย ใช่